เมื่อกี้เขาอธิบายอะไรไม่ได้ฟังอะไรเลยอะ
เกมอักษรปริศนาเหมือนเขาจะมี อักษรมาให้ อ่า
ใช่ไหมแล้วเราก็ทายว่าเขาเนี้ยคือนักเตะคนใดโจทย์
มีแค่อักษรแล้วพวกวิศวะพวกแพทย์ไม่มาเหรอ ฝืดโทษทีข้ามเลย อ่าเขา
เอาหัวข้อเบอร์สิบก้องโลก ปกติอักษรปริศนามันจะแบบมีบางตัวแล้วก็หายใช่ไหม

ถ้าสลับไม่ต้องใส่มาเลยดีกว่า

ไม่ได้ดิไม่ได้

โอ้ยแย่งพูดไม่ต้องตีเลยมั้ยอย่างเงี้ยเออ

ฮะ แล้ว

อ้าว ใครได้ ฮะพี่ อาริวาโน่ไง ฮะ เอา เดี๋ยวนี้ เย้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแม่งกลายเป็น
มันไม่ได้ใครรู้แล้วกลายเป็นใครกดก่อนจบเลย ใช่

ใช่ ส่วนตัวเราส่วนตัวเราส่วน ใช่ใช่
ใช่เป็นคนที่กล้าเล่นทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลอะ อืม อ่า

กาก้าริคาโดกากา

ดูการต่อสู้ของพวกคุณอย่างมีความสุข

ไม่ใช่นามเมเยอร์เหรอ เออถูกแล้ว

มา เออ ลีโอเนลเมสซี่
แล้วกูต่อก่อนกูตีก่อนแท้ๆ
กูตีก่อนแท้ๆแต่มาตอบก่อน

แค่ใครตอบก่อนเท่านั้น เอง ไม่ แค่แค่

มึงอยากให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
จริงๆถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องให้กูมีค้อนก็ได้
เอาจริงมีก็เหมือนไม่มี โอ้โห สามรู้สึกจะสองสามวันติดเลยเมื่อวานเราไปทำมันไว้นี่หว่า เออ เมื่อวานตอนอ๋อเอาคืนเลย ผมจะ ดูอย่างผม

วันนี้กูเป็นจันเจ้าให้ก็ได้ กูโดน ทุกวันนี่เล็งเล็งเล็ง เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว นี่ต้องใหญ่ๆหน่อย
เอาปลาบุ้นจิ้นมาแล้ว

เออนะ แค่นี้พอแค่นี้พอ

ไปวิเคราะห์หน่อยครับฝรั่งเศสกับโปแลนด์